ไปดูการฝึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกองทัพเรือในปีนี้ถือว่าเข้มข้นกว่าปีที่ผ่านๆมา
นะคะ เพราะว่าเป็นการฝึกผสมร่วมกันทั้งสี่เหล่าทัพเป็นครั้งแรกค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีก็จะพาไปดูการฝึกภาคทะเลที่กองทัพเรือได้ร่วมกับกองทัพอากาศนะคะ
โดยเป็นเหตุการณ์สมมุติว่ามียุทธวิธีป้องกันถ้าหากมีผู้ไม่ประสงค์ดี
จะรุกล้ำน่านน้ำไทยเข้ามา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณไพศาลเสาเกลียวค่ะ
นี่คือการฝึกภาคทะเลครั้งใหญ่ของกองทัพเรือไทย
ที่เป็นการนำยุทธุปกรณ์ของกองทัพเรือและกองทัพอากาศ

เพื่อให้เกิดความชำนาญและพัฒนาศักยภาพของกำลังพลทั้งสองหน่วย
ท่ามกลางความขัดแย้งในคาบสมุทรเกาหลีและทะเลจีนใต้
ทำให้กองทัพในภูมิภาคอาเซียนต้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่
การฝึกของกองทัพเรือประจำปี สองพันห้า
จึงจำเป็นที่จะต้องมีความเข้มข้นมากขึ้น
เรือบรรทุกเครื่องบินจึงเป็นอาวุธหลักในท้องทะเล
ส่งข้อมูลภัยคุกคามไปยังเครื่องบิน Erieye ของกองทัพอากาศ

หากตรวจพบเครื่องบินหรือเรือพิฆาตของข้าศึก
ที่จะเข้ามาโจมตีฐานบัญชาการลอยน้ำลำนี้
ห่างจากเรือบรรทุกเครื่องบินไม่เกินสิบไมล์
เป็นหน้าที่ของกองเรือฟริเกตและเรือป้องกันภัยทางอากาศ
ที่จะต้องดูแลความปลอดภัยทั้งมิติทางอากาศและมิติใต้น้ำ เรือหลวงตากสินที่อยู่ด้านหลังผมนี้ถูกจำลองเป็นเรือคุ้มกันเรือจักรีนฤเบศรซึ่งเรือลำนี้สามารถรบได้หลายมิติ และสามารถปราบเรือดำน้ำได้ครับ
ด้วยเหตุที่มันถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงสุดมากกว่า สามสิบสอง น็อต
มีปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร

เรือฟริเกตลำนี้จึงทรงอำนาจในท้องทะเลอ่าวไทย
แม้จะมีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม

คือที่ซ่อนพรางเป็นอย่างดีของศัตรูที่ร้ายกาจอย่างเรือดำน้ำ
กองเรือฟริเกตจึงจำเป็นต้องทำงานหนักร่วมกับ
เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำแบบซีฮอค

นั่นหมายถึงหายนะของฐานบัญชาการ
และการรบในภาคพื้นทะเล

กำลังพลที่เกี่ยวข้องก็มีการหมุนเวียน
คนใหม่ก็คนเก่าที่เคยอยู่ก็หมุนเวียนออกไปบ้าง
คนใหม่เข้ามานะครับก็จะต้องฝึกให้มีความเชี่ยวชาญ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝึกทุกปีอยู่แล้วนะครับเมื่อยุทธโปรกรณ์ใหม่เข้ามา

ก็ต่อไปเมื่อเรือดำน้ำมาถึงในเจ็ดปี
ข้างหน้าลักษณะการฝึกในครั้งนี้ก็จะมีเรือน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ภัยคุกคามทางทะเลถือเป็นหายนะที่ร้ายแรงต่อภัยความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศ
การส่งเสริมศักยภาพของกำลังพลควบคู่กับยุทธปกรณ์ที่ทันสมัย
ย่อมทำให้เกิดความมั่นใจในสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในอนาคต ไพศาล สเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี